อีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อความแปลก
ช่วงเวลาแบบนี้ไม่ดูต้นตะเคียนถือว่าพลาด
ใช่ต้องไปค่ะไปที่ไหนคะ?
พาไปที่จังหวัดลำพูนเขามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับต้นตะเคียนแห่งนี้นะ
พาไปดูครับที่บรรยากาศที่วัดทุ่งโป่งตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูน
ชาวบ้านเขาเล่าว่าหลังจากที่นำต้นตะเคียนนี้มาไว้ที่วัดก็มีผู้เท่าผู้แก่ของหมู่บ้านฝัน
ฝันว่ามีฝาแฝดหญิงสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนต้นนี้
ชื่อว่าองค์หน่อแก้วและองค์หน่อดำ
อายุเก้าสิบสามปีเท่ากันเพราะเป็นฝาแฝด

นั่นแหละครับองค์หน่อแก้วแล้วก็องค์หน่อคำนะ
นี่แปลว่าทองคำอะเนอะ ถูกต้อง
จากนั้นชาวบ้านเขาก็ทราบข่าว
เรื่องความฝันของผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ก็เลยไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียน

แต่สิ่งที่สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านที่ไปไหว้ก็คือ

เห็นตัวเลขปรากฏอยู่หลายจุดบนต้นตะเคียน
โดยที่ไม่ต้องใช้แป้งโรยหรือว่าทาถูทาถูแต่อย่างใด

เราเองก็ไม่รู้หรอกว่าเห็นเลขอะไร

เพราะฉะนั้นก็มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ

ชาวบ้านยังพบกับเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเกี่ยวกับต้นตะเคียนนี้

ไปถามกับนางสายฝนสอนเหล็ก
ประธานแม่บ้านทุ่งโป่งก็เล่าว่า
ชาวบ้านได้เจอกับสิ่งแปลกประหลาดนะ
คือมียายหลานคู่หนึ่ง

ตัวยายเนี่ยก็ไม่ได้เห็นอะไรนะเห็นแต่ต้นตะเคียนธรรมดาธรรมดา
แต่ปรากฏว่าหลานเด็กอะ
ชี้ไปที่ลำต้นตะเคียนแล้วพูดว่า
ยายยายมีผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูนั่งอยู่
ยายโอ้ไหนหลานเลยไม่เห็นเลย
นี่ไงยายยายมีชุดมีผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูนั่งอยู่

แล้วก็ถ่ายรูปปั๊บเอาไว้ถ่ายรูปท่อนตะเคียนเนี่ย

ประมาณนั้นเฮ้ยทำเป็นเล่นไป
เขาบอกว่ารูปนั้นนะกลายเป็นว่าติดภาพหน้าคนอยู่ด้วย
เออแปลกประหลาดดีแต่เราไม่เห็นนะรูปนั้นเป็นยังไงเขาเล่าให้ฟังอีกที
ยังไงซะมันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชมครับ
ก็เลยมาเล่าบอกต่อสู่กันฟังว่า
ชาวบ้านเขามีความเชื่อเกี่ยวกับต้นตะเคียนต้นนี้จริง
ว่ามี วิญญาณสิงสถิตที่เป็นฝาแฝดอะไรแบบนี้
ค่ะมันก็เป็นความเชื่อจริงปฏิเสธไม่ได้นะเรื่องของต้นตะเคียน
เอาเป็นว่าก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลละกัน
ก็เป็นความเชื่อของคนไทยแหละว่าต้นไม้จะมีสิ่งศักดิ์สิท
สถิตคอยอารักษาดูแลรักษากันอยู่แบบนี้
แต่ที่สำคัญนะเห็นผ้าสามสีอะน่าจะเกินสามสีอะคุณน่าจะหก เจ็ด แปด เก้า สี่

เมื่อกี้อะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ